อ้าวความฝันไม่เข้าใครออกใครใครไม่ฝันดิฉันก็ไม่ฝันค่ะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ชาวชนบุรีคนนี้เขาฝัน

เขาบอกว่ามีผู้หญิงใส่ชุดไทยห่มสบายสวยงามเลยนะ
มาบอกเขาว่าเขาคือเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
แล้วบอกให้ไปหาเขาที่อ่างทองให้ไปทำบุญขอโชคขอลาบ

ไปผู้หญิงคนนี้ไปจากชนบุรีเลยเอาไปดูกันหน่อย
เจ้าแม่เกล็ดแก้วที่โคนต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนนพุทธสถานวัดแจ้ง
ตำบลชายภูมิอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองค่ะ
สาวที่ฝันถึงเจ้าแม่เกล็ดแก้วเนี่ยคือนางสาวสิริพรวินเชสเตอร์อายุสามสิบหกปี
เธอเป็นชาวสัตหีบชนบุรีนะแต่เธอถ่อมาอ่างทองเลย
แล้วไม่ได้มามือเปล่าด้วยมาพร้อมเครื่องเส้นไหว้ไข่ไก่ผลไม้
บอกว่าเจ้าแม่ไปฝันไปเข้าฝันเธอ
นอนหลับอยู่ที่บ้านที่ชนบุรี
ฝันเห็นผู้หญิงคนนึงสวยมากเลยนะห่มสบายใส่ชุดไทยสวยงามผมยาว
ผู้หญิงบอกเธอชัดเจนมากเลยว่าฉันคือเจ้าแม่เกล็ดแก้ว
แล้วก็บอกให้เธอเนี่ยไปหาถ้าอยากได้โชคได้ลาบมาหาฉันสิ
เธอก็สะดุ้งตื่นทันทีเลยแล้วก็รู้สึกแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมอยู่ฝันแบบนี้อะ
เป็นต้นโพออาถรรพ์วัดกลางถนนที่อ่างทอง
ธันวาคมเธอก็เลยเดินทางจากชนบุรีไปอ่างทองเลยค่ะ
กราบไหว้เจ้าแม่เกล็ดแก้วไปขอโชคลาภตามที่เจ้าแม่เกล็ดแก้วมาเข้าฝัน
ถูกอะอืมงวดวันที่สิบหกธันวาคมเธอถูกลอตเตอรี่ครับ
โอ้โหบรรยากาศที่วัดกลางถนนเขาบอกวันนี้ทีมข่าวเราลงไปดูนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยคนท้องที่คนต่างถิ่นก็มากราบไหว้กันไม่ขาดสาย
ต้นโพออาถรรพ์ไว้กลางถนนนี้ เห็นไหมถนนมันต้องตัดแยกออกอะ
เพราะว่าตอนแรกที่จะทำถนนแล้วเข้าไปโค้นต้นโพกัน
คนโค้นตายไปไม่รู้กี่คนแล้วค่ะมีอันเป็นไปกันหลายคนมากก็เลย
โค่นละกันตัดถนนแทน เนี่ยเขาบอกว่ามีเรื่องเล่านะบอกว่า
สมัยก่อนตอนเป็นเด็กเคยเห็นงูสีดำเลื้อยออกมาจากโคนต้นโพ
ลำตัวงูอะใหญ่เท่าต้นตานอะ นี่นี่นี่เขาบอกเขาเจองูสีดำเลื้อยออกมาจากโคนต้นโพ
แล้วลำตัวงูใหญ่เท่าต้นตานต้นโผต้นตานอะไรใหญ่กว่ากันคะ
ต้นโพใหญ่กว่า แต่ต้นตานก็ใหญ่เหมือนกัน
ตัวเท่าต้นตานก็ตายแล้วคุณนัชพร เออเขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละ
ชาวบ้านยังเชื่อกันด้วยนะคะว่าโพรงใต้ต้นโพเนี่ยน่าจะเห็นไหม
โพรงไหมนั่นน่ะน่าจะเป็นที่อยู่ของบริวารเจ้าแม่เกล็ดแก้วโอ้โหหลายตัวเลยขู่ฟ
เขาบอกว่าเจองูอยู่พื้นที่รอบต้นโพเป็นประจำก็เลยคิดว่าคงเป็นบริวารแหละแล้วก็แถวนั้นเนี่ยเมื่อก่อนนะเป็นสุสานฝังศพเด็กด้วยเพราะเป็นพื้นที่สูงน้ำท่วมไม่ถึงก็เลยเอาศพเด็ก
เล็กมาฝังเอาไว้เป็นร้อยร้อยศพ อันนี้ตามคำบอกเล่าของชาวบ้านนะ เด็กก็ดูเต้นเหรอ เราก็ทำกราฟิกล่าเริงเกินไปแหละเอาจริงๆอะ
จินตนาการของทีมกราฟิกเราสูงมากนะฮะอ่า
นั่นแหละครับตามนั้น แต่ถ้างูเห่าเนี่ยบางทีมันไม่ใช่งู
มันจะเป็นหมาหรือเปล่า มุกนี้ยังเล่นอยู่เหรอคะ เล่นได้เหรอเออ